มาดูกันต่อนะคะงานลำลึกแม่พึ่ง
บอกแล้วนะคะว่างานเขายิ่งใหญ่ทุกคืนค่ะ
แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อคืนนี้เป็นคืนที่ห้าแล้วนะคะ
สำหรับงานลำลึกแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดกระดานค่ะ
เรียกว่าทัพศิลปินเนือง แน่นแล้ว ก็มากันแบบเพียบเพียบเพียบค่ะ ผม ภูมิใจ มากผมเป็น คนที่หล่อ และเท่
ให้ดูคนนี้นะคะสวยฉ่ำมาเลยค่ะ
น้องลำไยหายทองคำนะคะบอกเลยว่าเธอสวยสวยมากจริง
เหมือนนางงาม ลุคหน้าม้าหน้าใจคือลุคนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
ที่สำคัญค่ะคราวนี้มาร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังด้วย
โชว์แบบดีมากจริงนะคะจะเป็นยังไงไปดูโชว์เลยค่ะ
พี่แจ๊ค เลยสวยมากเลย เป็นยังไงบ้าง นี่คือลุคนางงามเลยคุณผู้ชมนะคะ
น้องลำไยเนี่ยตั้งใจแต่งที่จะมาให้แบบแฟนได้แบบว่าได้ดูกันเต็มที่
แบบแม่พึ่งไงจริงถูกต้องนะคะ
น้องลำไยหายทองคำนะคะเคลียร์คิวงานแน่นเอียดค่ะ
แล้วก็ไปขึ้นเวทีแม่พึ่งที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีทุกปีค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็มาโชว์เสียงร้องเพราะในเพลงสาวเอเอ็ม
เพลงนี้คลาสสิกมากเป็นเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
บอกเลยเมื่อวานนี้น้องลำไยสวยจัดจริงเสื้อผ้าหน้าผมสวดทรงองค์เอว
สวยเป๊ะแดนทรงแดนเซอร์โอ้โหคุณผู้ชมดูสิสวยมากจริงค่ะ
เรียกว่าเตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อมาร้องเพลงในงานแม่พึ่งเพื่อแม่พึ่งโดยตรงเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะน้องลำไยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ยังมีศิลปินดังตบเท้าขึ้นเวทีแน่นลืม
เดี๋ยวดูภาพกันเลยคุณผู้ชม ทั้งแม่ฮายอภพรนี่ไงชุดเพชรมาเลยสีน้ำเงิน
แท็กทีมพี่ก้าวอำพรแหวนเพชรนะคะแล้วก็น้องมอสวัฒนาเพชรสุพรรณนั่นเองค่ะ
ทีมนี้เขากำลังดังคุณผู้ชมแล้วก็ทำรำวงย้อนยุคอยู่ด้วยกันค่ะ
เมื่อคืนก็ทำการแสดงแบบจัดเต็มจริงค่ะ
มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเออก็ไปด้วยเหมือนกัน
คนนี้ไม่พลาดสักปีเลยนะคะรวมไปถึงสองพี่น้องลูกทุ่งลิเกชื่อดังกุ้งสุธิราชนะคะ
แล้วก็คุณวิรดาวงเทวันค่ะนะคะมาขึ้นเวทีนะคะ
แม่ยกช่อยกตามคล้องมาลัยเงินสดกันคึกคักจริงค่ะ
ตามมาด้วยน้องใบเฟิร์นสุธิยาค่ะคนนี้ก็มาทุกปีเหมือนกัน
เมื่อคืนร้องเพลงนี้ค่ะพี่ไปดูหนูไปด้วย
นี่ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
หนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าแล้วไปซื้อขนตาเอามาใส่ให้สวย
จริงคือต้องบอกว่าคือขอบคุณแม่พึ่งนะ
แม่เพิ่งจากไปนอกจากเรื่องโชคลาภใดมหรสบความคื้นเครง
แม่พึ่งยังมีให้เราได้ติดตามได้มีความสุขทุกปีแบบนี้เลยอะเชอรี่